คุณผู้ชมมาดูเหตุระทึกเกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันหน่อยนะคะ
สองผัวเมียมีอาชีพเป็นช่างทำกุญแจ
ขับรถไปในปั๊มน้ำมันแล้วก็ไปนอนค่ะ
ระหว่างที่นอนก็สตาร์ทรถทิ้งไว้ด้วย

แต่ปรากฏว่าเกิดไฟลุกไหม้บริเวณห้องเครื่องด้านหน้า
เด็กปั๊มน้ำมันเห็นอุ้ยคุณพระตายแล้วว่ะ
รีบปลุกเลยค่ะปลุกทั้งสองคน
หนีออกมาได้รอดหวุดหวิดเลยนะคะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นนะคะ

สามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ

ก็คือริมถนนสายอายุทยาเสนา

ไปเรียกคนในรถให้ออกมาได้ทันนะคะ

แล้วพยายามรีบขนย้ายทรัพย์สินออกมาจากตัวรถได้ทัน
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสดร้อนตีสี่ครึ่งที่ผ่านมา
ทีนี้เราก็สอบถามเด็กปั๊มพนักงานปั๊ม
ชื่อว่านายดิเรกปรางรักยิ้ม อายุ ยี่สิบสี่ปี รูป ใต้ท้องครับ
เล่าบอกว่าขณะที่ ตัวเอง ไปเติมลมยางให้กับลูกค้า แล้วมีน้องวิ่งไปปลุกก็คือต
ได้ยินเสียงรถมันเสียงดังเหมือนกับว่ามีคนเหยียบคันเร่ง
หลังจากนั้นสักพักหนึ่งเห็นไฟลุกขึ้นที่ใต้ห้องรถใต้ห้องเครื่องรถ
บริเวณห้องเครื่องด้านหน้ารถจึงตะโกนบอกพนักงานรุ่นน้อง
บอกว่าให้ไปเรียกคนขับรถที่นอนหลับอยู่ในรถให้รีบหนีออกมา
ที่สุดแล้วหนีออกมาได้ทันนะคะ
จากนั้นก็นำถังดับเพลิงมาช่วยกันดับไฟ
แล้วรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงให้มาช่วยเหลือค่ะ

แล้วเหมือนว่าตีนเหยียบคันเร่งอยู่เครื่องมันเร่ง

ตอนที่เราเห็นคือไฟมันลุกยังไง

หลังเกิดเหตุนะครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
พร้อมกับรถน้ำก็มาช่วยกันฉีดสกัดเพลิงเอาไว้ได้
คือแน่นอนนะคะว่าหลังเพลิงสงบ

จะเหลือไหมไม่เหลือค่ะ
เสียหายยับแบบนี้นะคะโดยเฉพาะบริเวณห้องเครื่อง
แต่เอาล่ะรถเสีย
มันซ่อมได้คนถ้าเกิดมันเสียชีวิตมันซ่อมไม่ได้นะคะ
เพราะดีงานนี้ไม่มีใครเป็นอะไรรอดทั้งคู่ค่ะ
เราก็ไปสอบถามเจ้าของรถคือนายประโชคจันปัญญา
อายุสามสิบเก้าปีเล่าบอกว่าตัวเขาเองมีอาชีพทำกุญแจ
ก่อนเกิดเหตุขับรถมากับภรรยามาจอดรถที่ปั๊มน้ำมันเนี่ย
แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์นอนหลับกันในรถ
ก่อนเกิดเหตุก็สังเกตนะคะว่าเครื่องยนต์เร่งเครื่องเอง
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้มีการเอกใจอะไร
กระทั่งมีพนักงานน้ำปั๊มน้ำมันมาเรียก
เรียกภรรยาให้หนีตายออกมาได้ทันควันนะคะ
จากนั้นก็ตั้งสติแล้วก็รีบไปปิดวาวการ์ด
แล้วรีบขนของออกมาจากรถ
ส่วนรถคันนี้ได้มีการใช้เชื้อเพลิง
โดยรถได้ใช้งานมาแล้วกว่าสิบปีก็เป็นรถเก่านะคะ

หลังจากนี้เดี๋ยวจะเอาให้ช่างเนี่ยช่างซ่อมดูนะคะ